สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
นี่แหละครับคือเรื่องราวดี
วันจันทร์แบบนี้มีสาระและน่ารักมาฝากครับคุณผู้ชมครับ
มีร้านอาหารแล้วก็ร้านชาเป็นร้านเล็กครับผม
แต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของร้านจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
ไม่เห็นหน้าแต่ลูกค้าเพียบนะครับ
ร้านขายชานมลึกลับแบบนี้อยู่ที่ซอยลาซาน
ใกล้ร้านพิซซ่าลูกค้ายืนรอต่างมากดกิ่ง
แล้วก็สั่งทางโทรศัพท์บ้านแบบนี้แหละครับ
รอรอรอพอผสมชาเสร็จ
ร้านชาก็จะเปิดช่องส่งของพร้อมเงินทอนคนตากแดดยืนรอ
นับเป็นวิธีการขายของที่แปลกจริง
มีอะไรให้ผมกินบ้างไหมครับ
หิวครับหิว ขอหน่อย ขอหน่อย
ไหว้แล้วครับไหว้นะไหว้นะ
เผื่อจะมีใครให้อาหารบ้าง
เมื่อการฝึกไม่เหมือนกันถ้ามีเชือกเป็นพันธนาการ
ทั้งๆที่เชือกแค่วางไว้เท่านั้น เกษตรวิถีชุมชนเมื่อหมอแคนกับหมอกลองมาเจอกันในงานกินลาบ
พร้อมจะหั่นเสียงแคนนำร่องมือกองยกมีดสลับไป
ที่เนื้อเป็นจังหวะ ช่างสัมพันธ์กันดีแท้ เข้ากันเข้ากันคิดได้อย่างไรนี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียว